ที่ไทยรัฐทีวีนั้นจะทำการถ่ายทอดสดนะครับ
ล่าสุดเมซิเจชนะทิพย์สงกระสินก็ออกมาเปิดเผยว่าเขานั้นมุ่งมั่นเต็มที่
และต้องการที่จะพาทีมชาติไทยนั้นคว้าแชมป์ฟุตบอลรายการนี้ให้ได้ครับ
ความขึ้นไหวก่อนเกมฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับครั้งที่
ที่จะแข่งขันในวันที่ สาม และ ห้า มิถุนายนนี้ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
ไทยรัฐทีวีนะครับจะทำการถ่ายทอดสด
ล่าสุดเมซิเจชนะทิพย์สงกระสินแสดงความมุ่งมั่นนะครับ

หลังจากตลอดสามครั้งที่ผ่านมาที่ได้ลงเล่นในรายการนี้
กองกลางจากทีมเมืองทองนั้นไม่สามารถนำทีมชาติไทยชูถ้วยแชมป์ได้เลยนะครับ
บุรีรำครับที่ตกรอบไปแล้วนะครับก็เปิดบ้านสวยกับซานตรงลู่เหนิงไป
ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับถึงแม้ว่าเกมนี้ทีมเยือนซานตงลู่เหนิงจะเหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคน
โดนใบแดงไล่ออกไปหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายก็ยันอยู่ครับเสมอกับบุรีรำ
นั่นทำให้บุรีรำที่ตกรอบไปแล้วนะครับแข่งขันไปหกนัดแพ้ไปห้า
เสมอไป หนึ่ง แล้วก็มี หนึ่ง คะแนนรั้งอันดับสุดท้ายของกลุ่มนะครับ